ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
แม่ท่านหนึ่งค่ะเกิดอาการหลอนคือเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่ามาจากฤทธิ์ยาเสพติดนะคะ
หลอนกลัวคิดว่าจะมีคนมาทำร้ายลูกสองคนก็เลยกักขังลูกค่ะ
ไม่ให้ไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นภาพที่เห็นนะคะ
ทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งครูประจำที่ประจำโรงเรียนที่น้องทั้งสองคนเรียนอยู่
ก็ต้องมาช่วยแบบนี้ค่ะที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือออกมาได้นะคะ
พอไปตรวจสอบแล้วก็ไม่มีการทุบตีน้องนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากคลองโรงนาคตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พร้อมด้วยอดีตกำนันตำบลเสม็ดกำลังตำรวจสภแสนศุกร์แล้วก็ทหารจากมทบสิบสี่ชลบุรี
ก็เดินทางไปที่บ้านหลังนี้แหละค่ะเป็นบ้านเช่าตั้งอยู่ในตำบลแสนศุกร์
เนื่องจากว่าทราบข่าวมาว่ามีแม่ของเด็กมีอาการหลอนเนื่องจากว่าติดยาเสพติด
แล้วก็ไม่ยอมให้ลูกชายซึ่งเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก
แล้วก็ลูกสาวเรียนอยู่ชั้นปสามไปโรงเรียนเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์เหตุร้ายกับน้องทั้งสองคน
ทีนี้ก็เลยไปช่วยเหลือกันแบบนี้นะคะ
ไม่มีอะไรเราออกมา มาหนูว่าลุกขึ้นลูกมา คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะจังหวะที่น้องออกมาเนี่ยตำรวจแล้วก็ทหารก็ไปดูตามร่างกายน้องนะคะ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
ทีนี้หลังจากที่ช่วยน้องมาได้ก็ไปพบกับคุณแม่ของน้องอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะชี้แจงให้แม่ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลชนบุรี
โดยมีการเกลี้ยกล่อมโอ้โหนานพอสมควรค่ะ
กว่าเธอจะยอมไปรักษาตัวนะคะ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วเด็กก็ไม่ได้ไปเรียน ต้องห่วงลูกลูกกันเดี๋ยวผมจะดูแลดูแลดูแลส่ง ตัวเองต้องไปเข้าใจป่ะ ทำไม

ยินเสียงเสียงลูกร้องเสียงอะไรตลอดเลยเสียงอะไร
โดนลากค่ะ โดนที่ที่นี่อะค่ะที่ห้องอะ อ๋อที่ไหนครับ เราคิดไปเองใช่ไหม เหมือนคิดไปเองค่ะแต่ได้ยินตลอดเลยแต่ว่าวันไปสอบก็ให้ไปสอบอยู่ค่ะแล้วก็ไปรับเขา

คือตอนแรกก็ปฏิเสธไม่ไม่เป็นไรไม่ยอมไปรักษานะคะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ยอมนะคะยอมไปรักษาตัวนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องพาไปบำบัดนะคะ

ทราบว่าช่วงแรกผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่เมื่อกี้ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
มาเช่าบ้านหลังดังกล่าวตอนแรกก็ดูปกติดีนะคะ
ทำงานเลี้ยงลูกสองคนเนื่องจากว่าเธอถูกสามีทิ้งไป
หลังจากนั้นคาดว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยอาจจะไปติดยาเสพติด
ก็เลยทำให้ถูกไล่ออกจากงานและเกิดอาการเครียด
อยู่บ้านเลี้ยงลูกตามลำพังส่วนใหญ่ก็จะปิดบ้านเงียบ

นางสาวบุญเอื้อเอี่ยมรัฐผู้อำนวยการโรงเรียน
บ้านปากคลองโรงนาคซึ่งเป็นโรงเรียนที่น้องทั้งสองคนเรียนอยู่
บอกว่าก็ทราบปัญหาที่เกิดขึ้น
หลังจากที่ครูประจำชั้นของน้องได้ออกไปเยี่ยมบ้าน
แล้วก็ไปพบว่ามีสิ่งผิดปกติ
จึงสอบถามเด็กจนรู้ว่าแม่มีปัญหา
เด็กก็บอกว่าอยากให้ครูช่วยเหลือนะคะ
กระทั่งคนเป็นแม่ค่ะเดินทางมารับลูกที่โรงเรียน
แล้วก็พบว่าคือพยายามที่จะสังเกตคุณแม่
คุณครูบอกแบบนี้นะคุณแม่เนี่ยมีอาการเบลอนะ
ล่าสุดเมื่อวันที่สิบห้าคือเมื่อวานนี้
โรงเรียนเขามีการจัดกิจกรรม
ปรากฏว่าน้องทั้งสองคนไม่มาโรงเรียน
ครูก็เลยเอกใจกลัวว่าน้องทั้งสองคนจะได้รับอันตราย
ก็เลยติดต่อประสานไปที่ตำรวจแล้วก็ทหาร

แล้วก็พยายามที่จะอ้อนวอนให้แม่ของน้องเนี่ย
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
แม่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลคือไปบำบัด
ส่วนน้องทั้งสองคนเบื้องต้นผู้อำนวยการโรงเรียน
บอกว่าจะรับเลี้ยงดูเป็นการชั่วคราว
นอกจากนี้นายวินัยพ้นภัยพานอดีตกำนันตำบลเสม็ด

ช่วยรับผิดชอบค่าเช่าห้องเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
รวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นเล็กน้อยให้ไปก่อน
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันเพราะว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ